เช้าแบบนี้ต้องอรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะคะ

แน่นอนมีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาฝากกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ
ข่าวแรกเป็นเหตุอุกอาจเป็นเหตุที่หลายคนเนี่ยแห่วิจารณ์กัน
โอ้โหกล้าทำกันขนาดนี้เลยเหรอ กลางวันแสก
คือจะบอกว่าข่าวแต่ละข่าวที่เอามาเล่าไม่ได้เหมาะกันหน้าเลย
มีข่าวโหดๆนะเช้าวันนี้ โหดค่ะ จริงๆเป็นเฟื่องระดาสาย
โหดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ต้องนำเสนอจริงๆนะคะ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งคล้ายกันเนี่ย
เพิ่งเกิดมาแถวที่ย่านมีนบุรีนะคะ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นเหตุที่ตลาดวงศกรย่านสายไหมค่ะ
เนี่ยคุณดูสิคือกลางวันแล้วเนี่ย
มีคนขายผลไม้คนบนท้องถนนเยอะมากแล้ว

ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามประกบกันมา

สวมเสื้อสีขาวสวมหมวกกันน็อกเต็มใบเนี่ย
จะใช้อาวุธปืนค่ะยิงใส่กลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งเป็นคู่อริจนรถล้มลงนะคะ
ทั้งสามรายก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอด
โดยกล้องหน้ารถค่ะสามารถจับภาพได้ทัน
ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งของเมื่อวานนี้

เจ้าของคลิปเขียนเล่ารายละเอียดค่ะ
บอกว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย

กูปี้ไอสีดำชมพูไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ประกบกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
แล้วก็ยิงนะคะบริเวณหลังตลาดวงศกร

จากนั้นค่ะคนร้ายกลุ่มเดียวกันคือ
ชายที่สวมเสื้อสีฟ้าขี่จักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Zoomer X ทะเบียน หนึ่งกไก่สเสือ เจ็ดสามแปดศูนย์ กรุงเทพมหานคร และชายที่สวมเสื้อสีดำ

มีด้านหลังสกรีนตัวอักษรสีเขียวนะคะ

ขอขออภัยค่ะทะเบียน สี่กไก่กไก่ เจ็ดเจ็ดแปดเก้า กรุงเทพมหานคร

เก็บกุญแจรถของกลุ่มที่ถูกยิง

แล้วก็หลบหนีไปข้างทางถนนสุขาพิบาลห้าค่ะ

ถึงปัญหาความรุนแรงในกลุ่มวัยรุ่น

ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลแก้ไข

ด้านดาบตำรวจสุริยาปรางทองนะคะพนักงานวิทยุสนสายไหมค่ะ
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
ว่าเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งว่าวัยรุ่นยิงกันถึงสามเหตุการณ์ค่ะ
แต่ว่ากรณีที่เกิดเป็นประเด็นในโลกโซเชียลหลังตลาดวงศกร

จากที่ดูคลิปแล้วคาดว่าผู้ที่ถูกยิงไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ยังไงก็ตามช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาวัยรุ่นผู้เสียหายสองคน
ก็เข้ามาแจ้งความที่สถานีตำรวจสายไหมค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคู่อริที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
โดยระหว่างเกิดเหตุไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทางนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะพยายามที่จะรวบรวมหลักฐานแล้วก็พยานต่อไป
เพื่อที่จะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
อุกอาจกลาง วันแสกกลางถนน ค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้นแล้วนะคะ
กับการไม่แคร์สายตาเรียกว่าคนที่สัญจรถนนไปมา
กลางวันกลางคืนคือเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งแล้วนะตอนนี้
แล้วก็การพกอาวุธปืนด้วยนะคะ

อีกหนึ่งเรื่องยังคงวนเวียนอยู่กับ

อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบในคลิปนี้ได้ไปชมกันค่ะ
นี่แหละค่ะ โชว์ไง นั่นไง นั่น

เคยเห็นเคยเห็นนะบางทีขี่ผ่านไป

คุณ ใช่ค่ะ คนซ้อนท้ายน่ะร่วงค่ะ

นั่นน่ะสิเพื่อนก็งงฉันล่วงแล้วลุกขึ้นมาดีกว่า

ดีที่รถไม่ตาม เดินกระเพกกระเพกอยู่นิดนึงนะ
นี่เป็นคลิปที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่สี่แยกปรายศนีย์อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ขณะที่กำลังเลี้ยวซ้ายจากสี่แยกก็มีกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ยูเทิร์นจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็จากภาพเนี่ยสังเกตดีๆว่าวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์สีแดง
จะพยายามยกล้อมาตลอดทางเลยค่ะ
ก่อนที่สุดท้ายชายคนซ้อนจะหงายหลังแล้วก็กลิ้งตกลงกลางถนน
เพราะดีค่ะไม่มีรถยนต์วิ่งตาม
แล้วก็ชายคนซ้อนไม่ได้เป็นอะไรมากยังสามารถลุกขึ้นเดินกลับไปหาเพื่อนได้นะคะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้เข้าชมกว่า หกหมื่น ครั้ง

แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยากให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับวัยรุ่นที่คึกขนอง
ว่าไม่ควรขับขี่รถโดยประมาทนะคะ
ชาวสองล้อเยอะอย่าทำตามนะคะ
อาจจะเกิดเหตุแบบนี้กับเพื่อนของคุณได้เหมือนกันนะคะ
อีกหนึ่งภาพค่ะเป็นภาพที่แชร์กันบนโลกออนไลน์
หลายคนก็แบบนี้ก็ได้เหรอ
เป็นสะพานนะคะแล้วมีเสาไฟฟ้าอยู่ตรงกลาง
หลายคนอ้าวแล้วมันจะข้ามยังไงค่ะ
เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หลายฉบับเลยนะ

นี่คนสร้างเอาส่วนไหนของร่างกายคิด
ไฟจะดูดคนข้ามเปล่านะคะ

ประเด็นคือนอกจากมีเสาแล้วมันมีสายไฟด้วย

ภาพนี้ค่ะเผยแพร่โดยผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งนะคะ
เป็นสะพานลอยที่มีเสาไฟฟ้าขั้นอยู่ตรงกลางบันไดทางขึ้นค่ะ
แล้วก็มีสายไฟห้อยระยงระยาง
เป็นสะพานลอยบริเวณทางเข้าหมู่บ้านธนานันต์ตำบลบางกร่าง
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เจ้าของภาพเนี่ยเขียนข้อความแสดงความคิดเห็น
อย่างที่บอกไปจะดูดเปล่าใช้อะไรคิด อืม
โดยมีผู้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิผู้ดำเนินงานก่อสร้าง

คือเขาบอกว่านอกจากจะมีเสาโผล่มีสายระยงระยางแล้วเนี่ย
บอกว่างบประมาณในการก่อสร้างสะพานลอยนี้
ใช้งบกว่า สี่ล้านสองแสนบาท

สะพานลอยแล้วมีเสาอย่างนี้สี่ล้านสองแสนเลยเหรอ
สายตรวจโซเชียลนะคะได้เดินทางไปตรวจสอบสะพานลอยนี้
เป็นสะพานลอยที่สร้างข้ามถนนราชพฤกษ์ค่ะ
ซึ่งการดำเนินการก่อสร้างขณะนี้
ก็แล้วเสร็จเพียงแค่บันไดทางเดินขึ้นแล้วก็เดินลง

แล้วก็เสากลางถนนที่รองรับตัวสะพาน
จากการสำรวจเนี่ยพบว่าบันไดทางเดินขึ้นลงของถนนราชพฤกษ์
มุ่งหน้าไปทางถนนนครอินทร์
มีเสาไฟฟ้าอยู่ตรงกลางทางเดินจริงตามในรูปค่ะ
ส่วนสายไฟที่เห็นเนี่ยจะเป็นสายโทรศัพท์กับสายเคเบิล
ซึ่งก็มีการนำสายโทรศัพท์บางส่วนเนี่ย
ร้อยผ่านท่อพลาสติกที่ฝังอยู่บริเวณทางเดินของบันไดค่ะ
นายมณัฐสิงห์สง่านะคะผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรี
ชี้แจงว่าได้ว่าจ้างบริษัทสิทธิเริกการโยธาจำกัด
เป็นผู้ดำเนินงานการก่อสร้าง
ก่อนสร้างสะพานลอยได้ประสานงานกับการไฟฟ้านครหลวงเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ว่ามาจัดการหน่อยมาลื้อถอนเสาไฟฟ้า
แต่ว่ายังไม่มีการดำเนินการใดนะคะ
แล้วก็ชี้แจงมาค่ะว่าสาเหตุที่สร้างสะพานลอย
ก่อนที่จะลื้อถอนเสาไฟฟ้าเนี่ย
เนื่องจากใกล้จะหมดสัญญาแล้วก็เลยต้องเร่งงานก่อสร้างไปก่อน
ส่วนเรื่องงบประมาณการก่อสร้าง
ที่มีรายงานว่าสูงถึงกว่า สี่ ล้านบาทนั้นเนี่ย
เนื่องจากสะพานลอยเป็นสะพานลอย
ที่มีความยาว ห้าสิบสี่ เมตร หรือ สิบ ช่องจราจรนะคะ
ด้านการไฟฟ้านครหลวงค่ะก็ทำหนังสือชี้แจง
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีแจ้งว่าตรวจสอบแล้ว
จุดดังกล่าวอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของการไฟฟ้าเขตบางใหญ่
เดิมกรมทางหลวงชนบทประสานข้อมูล
โดยแจ้งให้ย้ายเสาไฟฟ้าเพียงฝั่งเดียว
ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงนะคะก็ได้ดำเนินการรื้อย้ายเรียบร้อยค่ะ
ต่อมาก็มีหนังสือแจ้งเพิ่มว่ามีเสาสายไฟฟ้าที่ขีดขวางการก่อสร้างอีกฝั่งของถนนราชพฤกษ์
ซึ่งผู้รับเหมาก่อสร้างและผู้รับผิดชอบของกฟนเนี่ยก็ได้วางแผนร่วมกันแล้ว
แต่มีการเกาะสร้างก่อนโดยไม่รอการรื้อ
ซึ่งกฟนก็จะเข้าดำเนินการรื้อย้ายเสาไฟฟ้าในวันนี้นะคะ
แล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาย้ายประมาณสามวัน
ก็เบื้องต้นตอนนี้กฟนรับทราบปัญหา
แล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
แล้วก็ขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนายนิสิตจันสมวงก็บอกว่า
คือจุดที่สร้างสะพานลอยเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ก็เลยตัดสินใจสร้างสะพานลอยตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา
แต่เหมือนอย่างที่น้องเฟื่องเล่าให้ฟังคือมันก็มีเห็นแล้วล่ะว่ามันมีเสาไฟ
ประสานไปแล้วว่าให้มีการลื้อถอนเสาไฟ
แต่ทางด้านของการไฟฟ้านครหลวงบางใหญ่ยังไม่ไปรื้อถอนเสาไฟ
ฝั่งผู้รับเหมาที่ต้องสร้างสะพานลอยก็กลัวจะสร้างไม่เสร็จตามสัญญาที่กำหนด
ก็เลยเอายังไงดีล่ะ ลักลั่นกันอยู่เสาไฟก็ไม่มารื้อสักที
ตัวเองก็ต้องสร้างให้เสร็จตามสัญญาที่กำหนดก็เลยงั้นก็สร้างมันไปก่อนซะเลย
คือเหมือนกับว่าขอทำหน้าที่ของตัวเองก่อน
คือหน้าที่เรามีหน้าที่ในการสร้างสะพานลอย ก็ต้องสร้าง
ก็สร้างไปก่อนแล้วกัน จะคล่อมเสาฟงเสาไฟไม่เป็นไรสร้างไปก่อนเออค่ะ
กลัวเสร็จไม่ทันทำสัญญาประเด็น มี เวลาที่บีบบังคับอยู่ ใช่ เขาบอกว่า
บริษัทรับเหมาบอกถ้าฉันสร้างไม่เสร็จตามสัญญาที่กำหนดฉันก็ซวย

ฉันก็ซวย แต่ก็อะยังไงแต่เดี๋ยวไปรื้อแล้วใช่ไหม ค่ะ
เฟื่องบอกเดี๋ยววันนี้เขาไปรื้อเขาบอกว่าเวลาจะไปรื้อเสาไฟ
ก็ต้องมีการดับไฟอาจจะไฟดับในพื้นที่ สองสาม วันที่มีการรื้อถอน
เดี๋ยวเขาจะมีการแจ้งให้กับคนในพื้นที่รับทราบต่อไป
แล้วอยากรู้ว่าแล้วเขาจะไปถมรูตรงนั้นยังไง
มันมีรู ท่ออะไรอยู่ มันมีรูที่ใช่ แต่เขาก็มีความพยายามนะ
ที่จะแบบเอาไปใส่ท่ออะไรให้มันดูแบบเก็บเรียบร้อยประมาณนึงนะคะเดี๋ยวตามกันต่อ

คราวนี้ค่ะไม่ใช่หมาแต่เป็นม้าค่ะ
ว้าย ม้าจริงๆเหรอ เป็นไงคุณ ม้าจริง ไม่ธรรมดา
มาทำอะไรใครน้องคนนั้นขี่มาหรือเปล่า?
นี่ไงคุณตั้งข้อสงสัยเหมือนเหมือนเหมือนชาวเน็ตเลย

อย่างที่บอกว่าปกติเนี่ย
เออนะคะ มานอนตากแอร์นะคะ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็มีสัตว์ประเภทอื่นเหมือนเช่นภาพนี้นะคะ
ก็เป็นภาพที่โพสต์โดยคุณไอแพทพัชรีนะคะ
เผยเห็นภาพของสัตว์โลกน่ารักตัวใหม่ มายืนตากแอร์ตัวสูงเชียว
ตัวสูงเท่าขีดเส้นของเซเว่นเลยนะคะ
แต่เขาดูดูดูยืนมีมารยาทนะ คือแบบว่า ไม่แบบวิ่งห่อเข้าไปคือยืนแบบว่าทำความเคารพ ใช่เคารพ เคารพกับประตู ใช่
หมูหมากาไก่แมวหลบไปเพราะนี่คือที่สุดของสัตว์หน้าเซเว่น
นี่เขาเขียนแบบนี้นะคะ เก๋
ชาวเน็ตก็วิเคราะห์กันแหละอุ้ยม้ามันมาจากไหนหนอนะคะ
หรือว่าจะเป็นของน้องจี๊บสุดสาคร สองพันสิบหก เออ เออหรือเปล่าน้องแวะซื้อน้ำ
ไม่ค่ะพี่มิ้นคะเพราะว่า น้อง จี๊บเนี่ยเป็นน้องที่ขี่ม้าไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
น้องอยู่ที่จังหวัดลบบุรีแล้วก็เป็นม้าคนละตัว
คนละลายน่ะแล้วนี่ม้าใคร
หลายคนก็งง มาจาก ไหน ใช่ นะคะสงสัยมากว่าน้องจี๊บมาซื้อเซเว่นเออมาซื้อของเซเว่นหรือเปล่าลูกไม่ใช่นะคะเพราะว่าภาพที่เห็นนี้เนี่ยเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาบขสอุทัยธานีคือคนละที่กัน แหมอุตส่าห์เอาภาพมาเปรียบเทียบด้วยใช่ไหม น้องจี๊บหรือ เปล่า
น้องจิ๊บอยู่ลบบุรีนะคะอันนี้อุทัยธานีนะคะ
บางคนก็มาแซวว่าอืมตอนนี้เราเห็นม้าใช่ไหมคะ อีกหน่อยค่ะ
งูเหลือมอาจจะไปโผล่ก็ได้มาแวะบริการที่เซเว่น
แวะตามห้องน้ำฝาบ้านฝ้าเพดานมาเยอะแล้วนะคะ

ว่าอีกหน่อยอาจจะมีควายมาซื้อย่าออร์แกนิกในเซเว่นก็เป็นได้

จริง ครบถ้วนนะคะ อาจจะมีสัตว์อื่นๆมาเพิ่มเติมนะคะ
ก็โพสต์ภาพรวมเหล่าสัตว์ที่อยู่หน้าเซเว่น
ก็มีทั้งม้า หมูป่า แพะ เป็ด
แล้วก็สรุปสัตว์ที่แจ๋วที่สุดเนี่ยเป็นแมว
เพราะว่าเข้ามานอนตากแอร์กลางร้านกันเลย

ตัวอื่นเนี่ยเขาเอ้ยขออยู่ข้างหน้า
คือตัวอื่นตัวอื่นยังทำความเคารพประตูอยู่
ใช่ น้องแมวก็ นอนอืม

เก๋ เห็นภาพแปลกๆแบบนี้อย่าลืมเอามาแชร์

ชอบม้าชอบม้ามากเลยอะ

ปกติมาคืองงว่าเขาขี้ร้อนหรือว่ายังไง

อุทัยธานีแล้วก็ น่าสงสัย แล้วก็ยืน
บขศด้วยอาจจะมีภานะใหม่
อย่าเลย ยืนเหม่อเพลินอยู่หน้าเซเว่น
นะคะ กลับมาที่โลกความเป็นจริงกันดีกว่านะคะ
ปิดท้ายค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูภาพความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยนะคะ ค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอขณะที่มีฉลามวานค่ะ
เขาก็ไหว้มาหยอกล้อกับเรือที่บริเวณจังหวัดภูเก็ตค่ะ
น้ำใส
แจ๋วเห็นฉลามวาฬตัวยักษ์ โอ้
เขาว่ากันว่า เป็นฉลามวาฬขี้เล่น มาทักทายมาโชว์ตัวนิดนึง อิจฉานะ
ก็รู้งานปกตินี่หลายคนนี่พยายามตามหาเลยนะว่าเมื่อไหร่จะได้เจอนี่เขาแหม

ถูกต้องนะคะนี่ก็เป็นฉลามวานขนาดใหญ่นะคะ
ว่ายวนเวียนอยู่ข้างเรือหางยาวของชาวประมง
ที่ออกหาปลาบริเวณอ่าวใกล้แหลมพรหมเทพตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ท่าทีเขาเนี่ยไม่กลัวคนเลยนะ มาหยอกล้อแบบน่ารักนะคะ
คลิปนี้โพสต์โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก ชื่อนายเลชาวเลป่าตองค่ะ
ก็มียอดเข้าชมกว่า สองหมื่น ครั้งแล้วนะคะ
ผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นก็บอกว่าฉลามวานเนี่ย
แล้วก็ความงดงามของอ่าวภูเก็ตค่ะ
ขณะที่บางรายก็ชื่นชมแล้วก็ขอบคุณชาวประมงที่ไม่ทำร้ายฉลามวาฬเนาะ
เหมือนข่าวคลิปที่เพิ่งนำเสนอไป ที่โอ้โห่ ตัดอวนกันเลยที เดียว ค่ะใช อืม ใช่
อันนี้น่าประทับใจ นี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาใน Facebook Live บอกว่า ค่ะ

อีกคนบอกสุดยอดม้าไม่ธรรมดาจริง
ม้านี่เขาต้องซื้ออะไรในเซเว่นดีคุณ
ขนมจีบสาระเป๋าอย่างนี้เหรอ?
นักงานอาจจะต้อง แครอทมีไหมมี baby แครอทขายไหม?
ยังใช่ ไหม สลัดไง ยังไม่ แน่แต่มีสลัดผักออร์แก นิกอะ ไม่มี สลัดผัก ใช่
ให้น้องหมากินสลัดนะคะใครเห็นก็สงเคราะห์กันได้
คุณผู้ชมมักจะส่งมาบอกเรานะคะว่าดูอยู่ที่ไหนและที่ไหนชัดเจนบ้าง
มีคนที่ดูทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ
บางคนบอกอังกฤษชัดมากอเมริกาชัดมากอุรุกวัยชัดมาก
พักดาวอังคารก็ชัดมากนะคะ
ขั้ว โลกเหนือ ชัดมาก สามเหลี่ยม เบอร์ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าก็ชัดมากวันก่อนที่ฉันเจอเด็ดมาก

คุณผู้ชมค่ะชาวเน็ตค่ะลูก เอาจริง ๆ ดูที่ไหน จริงๆ
บอกมาตรงเอาดี
บางครั้งก็เฮ้ย คือบางครั้งที่ฉันก็รู้สึก
มิ้วเริ่มงงว่าคุณดูอยู่ที่ไหนคะ

ใช่ถ้าอยู่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าช่วยบอกวิธีออกด้วยนะคะ

นะทุกข้อความเนี่ยเราอ่านนี่ไงเราอ่านจริงไง
เราอ่านจริงส่งมาได้อย่างต่อเนื่องนะคะ

คิดได้ชอบความคิดสร้างสรรค์นี้จริงค่ะ
มีเพื่อนชวนเพื่อนมาคอมเมนต์คุยกันนะคะ

เดี๋ยวเฟื่องกลับมาเจอกับคุณผู้ชมใหม่วันพรุ่งนี้
ขอให้มีความสุขกับการทำงานหรือว่าการเรียน